แต่ว่าถูกเอกสารเรียกเก็บภาษีย้อนหลังจากกรมสรรพากร

แถมตำรวจมาจับมาปรับอีก

คำถามคือต้องทำอะไรถึงโดนภาษีห้าร้อยล้านแบบนี้ ค่ะ
จริงแล้วยอดมันประมาณสักสี่ร้อยแปดสิบสามล้านบาทเศษนะคุณผู้ชม
นายภัยบูลศรีทองอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี

มีหนังสือจากกรมสรรพากรปราจีนบุรี
ให้นำเงินภาษีอากรค้างไปชำระจำนวนสามครั้ง
ครั้งแรก ยี่สิบเก้า ล้านบาท
ครั้งที่สอง สามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท
และครั้งล่าสุดเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
แล้วยังถูกกรมสรรพากรดำเนินคดีอาญา

บ้านเนี่ยรู้มาว่าเป็นโครงการบ้านเอื้ออทรสร้างให้ด้วยนะ

ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่บ้านพักของนายภัยบูล
ซึ่งเป็นบ้านคอนกรีตชั้นเดียวผนังเป็นอิดบล็อก
บนเนื้อที่ประมาณสองงานเศษ
ด้านข้างมีเพลิงหมาแงนอยู่สองเพลิง
เป็นที่อยู่ของแม่กับหลาน
ส่วนในบริเวณที่พักของนายภัยบูลทราบว่า
เป็นบ้านเอื้ออาทรที่ทางอบตสร้างให้สำหรับผู้ยากไร้

ภรรยาลูกแม่และหลาน
รวมทั้งหมดในบ้านนี้อยู่กันห้าคน

พื้นที่ปราจีนบุรีไปให้กับทีมข่าวตรวจสอบ
เป็นหนังสือเตือนให้ชำระเงินภาษีอากรค้างชำระ
มีชื่อของตัวเขาเองเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท
ชื่อว่าบริษัทมาแทนเฟอร์นิเจอร์จำกัด
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลประจันตคามอำเภอ
ประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
จากคนทำงานรับจ้างไปเป็นเจ้าของบริษัทเฟอร์นิเจอร์
มียอดภาษีค้างกว่า สามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท

ซึ่งเป็นค่าปรับต่างนานานะครับ
ต่อมามีหนังสือเรียกเตือนให้ไปชำระภาษีที่ค้างอยู่
เป็นเงินทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสาม กว่าล้านบาทนะครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีหมายเรียกครั้งที่๑
จากตำรวจสพประจันตคามวันที่หนึ่งตุลาคมของปีที่ผ่านมา
ทำให้เขาตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหา
ซึ่งตัวเขาเองพร้อมกับภรรยากับลูกวิตกกังวลมาก
คือก็ทำอาชีพรับจ้างที่บ้านก็ยากจน
เงินเนี่ยได้วันหนึ่งเฉลี่ยประมาณห้าร้อยเอง
แล้วจะให้เขาไปจ่ายเกือบห้าร้อยล้านเอาที่ แล้วจะเอาที่ไหนไปจ่าย
แล้วต้องอาศัยบ้านเอื้ออาทรของน้องอยู่
แล้วเชื่อว่าน่าจะมีคนเอาหลักฐานของเขาเองไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น
คือปลอมแปลงเอกสารเพื่อเลี่ยงภาษี

สื่อมวลชนแล้วก็ร้องมาทางไทยรัฐทีวีนะครับ

หลังถูกแจ้งความไว้ที่สพเมืองปราจีนบุรี
ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ฝากขังส่งฟ้องต่อสาร
ถูกปรับข้อหาจงใจเพิกเฉยไม่รับทราบ

เออเอาไปฟังเสียงคุณภัยบูลครับ
คือความเป็นอยู่ทุกวันนี้ผมก็ลำบากอยู่แล้ว
หาเช้ายิ่งค่ำเลี้ยงดูครอบครัว

จากสามไอ้ยี่สิบเก้าล้านเป็นสามร้อย

ซึ่งศักยภาพอย่างผมไม่มีปัญญาแน่ครับ
ที่ว่าจะกระทำเปิดบริษัทแล้ว

ใครเป็นคนเอาชื่อผมไปแอบอ้าง
จดทะเบียนบริษัทเอาเอกสารผมไป

สื่อตีแผ่ว่าใครเป็นคนกระทำผมอยากอยากคล้ายๆว่าอยากจะร้องทุกข์ส่วนที่ผมไม่รู้เรื่องจริงๆอะครับ น่าเห็นใจนะครับทีนี้ตำรวจว่ายังไงค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทอาทิตย์ศรีปราศพนักงานสอบสวน
จันตคามบอกว่าหลังจากที่มีการแจ้งจากเจ้าหน้าที่สรรพากรพื้นที่ปราจีนบุรีตอนนี้ได้รับการแจ้งมาแล้วแจ้งความด้วยได้มีการ
ออกหมายเรียกนายไพบูลย์ไปทำการสอบสวน เจ้าตัวก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยพนักงานสอบสวนได้ตั้งข้อกล่าวหาสองข้อก็คือไม่ยื่นแสดงภาษีแล้วก็เลี่ยงภาษีอากร แล้วก็จะสรุปสำนวนส่งฟ้องต่อศาลต่อไป แต่ว่าเรื่องนี้

ทำธุรกรรมเรื่องของธุรกิจนี้

กับบริษัทไม่น่าจะเป็นผู้จัดการบริษัท

ตรวจสอบกันหน่อยนะคะเพราะว่าเนี่ยเดือดร้อนเขาต้อง